ครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนอารมณ์หน่อย เฮ้ยบ้านนี้ ค่ะ
เมืองนี้เขามีหวยแล้วสลากกินลบไม่มีมีแต่ลอตเตอรี่
ไม่มีข่าวนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
แล้วเรามาถึงจุดนี้แล้วครับ วันนั้นจ่ายมาเท่าไหร่วันนั้น แปดพันอะแต่นี่ห้าพันอันนี้สามพันเงินสดอะ พันเหรอวะ ซื้อห้าพันมันแถมพันกับหกพันกับสอง
ถ้าฟังไม่ชัดผมจะอธิบายให้ฟังครับคุณผู้ชมครับ
ในคลิปจะมีภาพของผู้ชายคนหนึ่งสวมเสื้อเชิดแขนยาวสีดำ
นั่งคุยกับพระรูปหนึ่งอยู่เจรจากันเรื่องยอดเงิน
จ่ายกันยังไงไม่ลงตัวไม่ครบหรืออะไรยังไงนี่แหละ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ในช่วงที่วัดเนี่ยจัดพิธีทางศาสนาช่วงงานบุญสงกราน
ล่าสุดครับพันธุ์ตำรวจเอกกิติพงศ์เพชรมุณี
ท่านผู้กำกับการสพช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
สั่งการให้ตรวจสอบข้อที่จริงเลยว่าไอ้เหตุการณ์ที่ปรากฏ
แล้วก็แชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ย มันใช่เรื่องการเล่นหวยใต้ดินไหม
เพราะว่าจริงผู้เล่นกับเจ้ามือผิดทั้งคู่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ประสานไปยังวัยยาวัชกรของวัดนะครับ
แล้วก็เรียกผู้ชายที่อยู่ในคลิปและพระสงฆ์ในคลิปมาสอบถาม
ทั้งสองรับว่าเป็นบุคคลในคลิปจริงแล้วก็ได้ซื้อหวยใต้ดิน
ผู้ชายในคลิปเนี่ยจะส่งยอดต่อให้ผู้ชายอีกคนชื่อนุ่ม
แล้วหนุ่มเนี่ยจะให้ค่าตอบแทนนะร้อยละยี่สิบของยอดที่ขายได้นะคะ
ผู้ชายในคลิปจะถูกแจ้งข้อหา

หาเล่นการพนันสลากกินรวบ
อันนี้ในฐานะผู้เล่น พนันเอาทรัพย์สินกันโดยไม่ได้รับอนุญาตอืม
ส่วนนุ่มที่ถูกซัดทอดเนี่ยนะฮะคือเขาถูกซัดทอดว่าเป็นเจ้ามือหวย
เดี๋ยวตำรวจจะสืบสวนและติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไป
เรื่องนี้ทีมข่าวโทรศัพท์ไปสอบถามนายวัลลบนามวงพรม
ท่านเป็นรองประธานสภาวัฒนธรรมเชียงใหม่ที่ดูแลด้านศาสนาศิลปะวัฒนธรรม
โดยในวันลบเนี่ยให้ข้อมูลแบบนี้คุณผู้ชมลองฟังดูว่ามันจริงป่ะล่ะ
เขาบอกว่าพระท่านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดนครพนมจำได้ไหม
ถูกรางวัลไปสิบแปดล้านแล้วเอาไปแจกสังคมไทยปัจจุบันก็เห็นกันบ่อย
ว่าใครอยากได้เลขก็ไปหาพระไปที่วัดไม่ใช่เหรอ นี่ท่านถามแบบนี้ อืม
สังคมเป็นแบบนี้อยู่แล้วและเรื่องนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคล
ไม่ได้เกี่ยวกับวัดหากจะมองว่าผิดวินัยสงฆ์หรือไม่
เขาบอกว่าก็ไม่ใช่วินัยร้ายแรงล่ะนะเป็นลักษณะที่ว่ากล่าวตักเตือนได้
ส่วนพระที่ปรากฏในคลิปอ่าเขาว่างั้นทีมข่าวพยายามติดต่อจะขอสัมภาษณ์ท่าน
แต่ท่านคงจะยังไม่สะดวกนะครับก็เลยนะฮะไม่เห็นที่เราติดต่อไป
สรุปสลากกินรวบกับลอตเตอรี่นี่อันเดียวกันไหมคะ?
ไม่ใช่นะไม่มีสลากกินรวบไม่มีบ้านเราไม่มี